คุณผู้ชมครับเวลานั่งกินข้าวกันอยู่ปัญหาเกิดฮะ
บางทีโต๊ะมันสั่นโดยไม่ทราบสาเหตุ
พอเรารู้สาเหตุก็ต้องหาวิธีแก้ไขครับ
ก็มันสั่นอยู่นั่นแหละ เอา ดู ฝั่งซ้ายก็สั่นขวาก็สั่น ตอนแรกคิดว่าแผ่นดินไหวนะคะค่ะ
สั่นขนาดนี้ โอ้จะกินน้ำลำบากอีก
กินคนเดียวมันดีกว่า นั่งริมถนนสบายใจกว่า เอา
บางทีมันเป็นอาการอย่างนี้จริงนะคือแบบว่ายังไง
นั่งแล้วดูแบบว่ามือถือแบบเพลินๆอาจจะเห็นแต่ว่ามือถือที่แบบว่ากำลังดูคลิปที่เต้น
เต้นกำลังสนุกสนุกขาเขอก็อาจจะสั่นบ้างแหละว่าสั่นขาอะไรเงี้ย
แต่เขาโบราณเขาว่าไม่ดีนะ อย่าอย่าสั่นขาเวลาทานข้าวหรือ ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นใช่ไหม อืมใช่ไหม
มันจะติดด้วยแหละ เออมันจะติดแต่ พี่เขาก็ต้องหาวิธีแก้ไขในเมื่อเราห้ามเพื่อนไม่ได้ ค่ะ
เราก็ไปหาที่ที่สงบด้วยตัวของเราเอง
บางคนบอกว่าเพื่อนสั่นขาพยายามจะเอามือไปจับให้เพื่อนหยุดจับป๊าบสั่นตาม
เออก็เพื่อนไม่หยุดอะ เราสั่นตามเหมือนเป็นโรคติดต่อ
ไม่ใช่นะบางคนติดจริงติดเป็นนิสัยแล้วมันเสียบุคลิกภาพ